เชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำคุณดอนธีรธาดาได้นะคะ คุณดอนเนี่ยเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งที่รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วที่สหรัฐอเมริกา
โอ้โห เราได้วีดีโอคอลคุยกับคุณนอนด้วย
ไทยรัฐทีวีเป็นที่เดียวเลยนะที่ได้คุยกับคุณดอน เดี๋ยวให้ฟังคุณดอนพูดแต่เล่าให้ฟังก่อน ถูกต้องฮะ
คือเรื่องมันเริ่มจากว่าคุณดอนเนี่ยเขาไปอยู่ที่อเมริกามาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วไปแต่งงานกับ
ยังรออยู่เลยนะ ใช่ ใช่ยังรออยู่เลยก็พระเอกอะ คือคุณดอนไปอยู่อเมริกามายี่สิบกว่าปีแล้วแต่งงานกับภรรยาที่เป็นคุณหมอ โอ้โห
เป็นหมอฟันน่ะนะคะ เป็นทันตแพทย์ครับคุณดอนบอกว่าลงรูปในไอจี เป็นทันตแพทย์
คนไปเห็นไงคุณดอนลงรูปว่า ได้ฉีดได้รับวัคซีนอันนี้คือภรรยาคุณดอนนะคะ
แต่คุณดอนลงรูปว่านี่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกแล้วเขียนแคปชั่นว่า
คนคอมเมนต์กันเยอะมากว่าโอ้โหฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างคะมี
ผลข้างเคียงหรือเปล่าแล้วมันต้องฉีดเข็มต่อไปเมื่อไหร่กี่วันยังไง ครับ
คุณดอนก็ตอบคอมเมนต์เหล่านั้นนะคะบอกว่าถ้าฉีดเข็มที่สองเนี่ย
น่าจะฉีดหลังจากเข็มแรกยี่สิบแปดวัน เราก็เลยบอกพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
บรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา ใช่ค่ะพี่แจ๊กกะรีนก็วีดีโอคอลไปหาคุณดอนเลยค่ะ
เอาเป็นยังไงให้คุณหมอเล่าให้ฟังดีไหมคะ เออดีฮะ
นะครับก็เมื่อวาน ผมโชคดีเราได้ไปรับ
วันที่ไปฉีดก็ก็ไม่รู้สึกอะไร
มันก็เหมือนฉีกแขนธรรมดา
แต่ว่า พอตกกลางคืนก็แขน เมื่อยนิดนึง
แต่พอตบตอนคืนก็รู้สึกโอเคครับ
วันที่สองอาจจะรู้สึกมากขึ้น
เพราะว่าโดสมันจะสูงกว่า
เขาแนะนำให้ไม่ทำงานสามวัน

เพราะว่าเขาบอกว่าอาจจะมี fever บ้าง

ถามว่ากลัวไหมไม่ไม่เคยไม่เคยกลัว
ผมก็ได้ข่าวว่าที่เมืองไทย
ก็ ยังไงก็น้อยกว่า อเมริกาเยอะมากครับ
ก็หวังว่าทุกคนยังสู้ๆ
แล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยที่เมืองไทยนะครับ
ยังไงผมก็คิดถึงก็เชียร์อยู่
ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะหนีกลับไป

สวัสดีครับ Thank you มากครับ
อ่านี่ฮะคุณดอนก็แจ้งข่าวให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับ
คือทางต่างประเทศหลายประเทศก็เริ่มฉีดกันแล้วแต่ต้องฉีดคนละสองโดสสองเข็ม
ถูกต้องค่ะ ของไทยก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะเริ่มมาแล้วล่ะนะครับ
ปีนี้ไม่ใช่เหรอคุณภาคภูมิเออปีนี้ปีนี้เราเราเข้าปีใหม่แล้วนะ
ปีใหม่แล้วหกสี่แล้วอ่า คุณทำความหวังดิฉันตกฮวบเลยนะ
ขอบพระคุณคุณดอนนะฮะขอบพระคุณคุณดอนนะครับ ครับ ใช่ค่ะ เอาคุณผู้ชมคะปี